เป็นจังไดเนาะฝนคือตกมาเศร้าแท้
เศร้าตกแน่เทวดาเจ้าค่ะ

คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ

ที่มีปลากระชังปลาที่อยู่ในกระชัง

จะต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูภาพถ่ายดาวเทียมกันก่อนเลยนะคะ
วันนี้ขออนุญาตอธิบายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของแผนที่ต่างนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าจุดสีส้มที่อยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ก่อนหน้านี้นะคะเขาเป็นพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่
หลังจากนั้นเขาพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามนะคะ
ทำให้เราจะเกิดฝนตกหนักนะคะและมาประกอบกับภาพนี้ค่ะ
เขามาบวกกันพอดีค่ะฝนจะตกต่อเนื่องเลยนะคะ
ประกอบกับลมฝนประจำฤดูค่ะฝนยิ่งตกหนักต่อไปอีกนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจุดที่พายุเตี้ยนหมู่เขาขึ้นมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดมุกดาหารจังหวัดอำนาจเจริญ
อุบลราชธานีและยะโสธร
ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากด้วยนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูนะคะจากพายุที่เขาพอพัดขึ้นฝั่ง
บริเวณทางตอนกลางของประเทศเวียดนามแล้วเนี่ยนะคะ
จะเห็นเป็นแถบที่เป็นสีม่วงทั้งหมด
นี่คือจุดที่จะทำให้เกิดฝนตกหนัก
และจะสังเกตเห็นว่าลมแรงมากค่ะ
จุดที่เป็นสีแดงสีแดงเนี่ยนะคะ
คือจุดที่เขาพัดขึ้นมาแล้วเป็นพายุเตี้ยนหมู่เนี่ยนะคะ
อยู่ในช่วงจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญพอดิบพอดีนี่เป็นช่วงเช้านะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะจะเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
และจะตกต่อเนื่องไปเรื่อยเลยนะคะ
หลังจากนั้นจุดนี้ค่ะเขาจะเคลื่อนจากฝั่งตะวันออกไปยังฝั่งตะวันตกนะคะ
พาดผ่านประเทศไทยไปเลยค่ะใช้เวลาประมาณสามวัน
คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้เกิดฝนตกตามแนวที่เขาพาดผ่านไปเลยนะคะ
และนี่คือภาพของวันอาทิตย์นะคะก็คือเขาพัดออกไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
ส่วนคลื่นช่วงนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการเดินทางท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างเลยนะคะ
รวมถึงเดินทางออกไปตกปลาด้วยนะคะโดยเฉพาะฝั่งอันดามันคุณผู้ชมเห็นไหม
มืดตึ๊บมาเลยค่ะนี่คลื่นสูงนะคะประมาณสองเมตร
ส่วนทะเลอ่าวไทยนี่ก็จุดไหนที่มีฝนตกก็สูงเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมครับพอพูดแบบนี้แล้วทะเลไม่ควรไปเที่ยวไปเที่ยวภูเขาได้ไหม
ภูเขาก็ไม่ควรไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าฝนตกสะสมในหลายพื้นที่นะคะ
พอฝนตกลงมาน้ำป่าหลากมาเลยค่ะโอ้โหทั้งแดงทั้งแรงแบบนี้เลยนะคะ
น้ำไหลเชี่ยวกรากค่ะอุทยานก็เลยประกาศให้นักท่องเที่ยวเฝ้าระวังตอนนี้นะคะ
พอตรวจสอบที่อุทยานแห่งชาติต่างแล้วไปเที่ยวไม่ได้ช่วงนี้นะคะ
ไปตรวจสอบปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากันบ้างหลายคนก็กลัวค่ะ
ตอนนี้นะคะเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำเพิ่มเติม
บ้านเรือนชาวบ้านริมแม่น้ำน้อยในอำเภอบางบานพระนครศรีอยุธยา
น้ำเอ่อท่วมแล้วค่ะต้องเอารถมาจอดริมถนน
ใช้รถไม่ได้ใช้เรือแทนนะคะตอนนี้
ส่วน สองจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน
เพราะแม่น้ำจะสูงขึ้นหนึ่งเมตรคือพื้นที่อำเภอผักไห่
และอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะย้ำนะคะ
กันยายนน้ำจะสูงขึ้นประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
คุณผู้ชมคะฟังแบบนี้แล้วนะคะ
กระชังปลาของดิฉันจะทำยังไงกันดีล่ะ
น้ำจะสูงขึ้นหนึ่งเมตรเอ้าฝากพี่หน่อยนะ
ผูกให้มันดีดีเพราะน้ำเวลามันมาแล้วเนี่ย

คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะใครที่มีข้าวของ
ยังไม่ทันพูดเลยโอ๊ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยทำยังไงล่ะไปทั้งกระชังไปทั้งปลาเลยคุณผู้ชม